คุณผู้ชมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีคุณยายวัยหกสิบสองปีบอกว่า
ช่วยด้วยขอความเป็นธรรมให้ฉันหน่อยฉันถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกาย
โดนทุบตีจนหน้าตาปูดบวมไปหมดเลยไปแจ้งความสภไหนก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาเก้าเดือนแล้ว
เพราะคนก่อเหตุมียศเป็นพันธุ์ตำรวจตรีค่ะ
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้คือคุณยายบัวสากิ่งมาลาวัยหกสิบสองปี
ชาวบ้านตำบลหนองกินเพลนะคะอยู่อำเภอวารินชำราบ
แกขอบอกแกระบายความอัดอั้นในใจเลยบอกนี่มันตีฉันแบบนี้เลย
ขอความเป็นธรรมให้ฉันได้ไหมแล้วคุณยายแกโชว์บาดแผลให้ดูด้วยนะ
แกบอกแกถูกตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรีในอุบลราชธานีคนนึงเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่นี่นี่เห็นไหมตาม่วงเลยน่ะอืม
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่สิบสี่มกราคมแล้วอะ
แจ้งความที่ไหนไม่เห็นมีโรงพักไหนรับแจ้งเลย
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปหาคุณยายบัวสาค่ะ
แกเล่าบอกว่า สิบสี่มกราคมเนี่ยมีผู้ชายสองคน
บอกว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบขับรถมาจอดหน้าบ้านถามหาคนชื่ออ้อย
ตอนนั้นเนี่ยยายแกเข้าใจว่าหมายถึงลูกสาวตัวเอง
ก็บอกไปว่าอ้อยไม่อยู่ติดต่อไม่ได้อ้อยติดคุกอยู่กรุงเทพ

ตำรวจนายหนึ่งก็เค้นสอบอีกอ้อยอยู่ไหนโทรหาอ้อยเดี๋ยวนี้
ยายก็บอกก็บอกแล้วติดต่อไม่ได้
แต่ตำรวจคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจไม่เชื่อ

สุดท้ายตำรวจขอค้นบ้าน เจอตู้สล็อตในบ้านยายค่ะครับ
ยายบอกไอ้ตู้สล็อตนี้ลูกสาวเอามาลงไว้ก่อนติดคุก

ตำรวจก็ยึดไปแล้วก็พายายไปที่ห้องสอบสวน
ระหว่างเดินทางยายแกบอกตำรวจคนนี้ตบบ้องหูยายจนกระแทกกับตัวรถ
พอถึงห้องสอบสวนถูกทำร้ายอีกหลายครั้ง
มีตำรวจเอารูปถ่ายของคนชื่ออ้อยมาให้ดู
ปรากฏอ้าวนี่ไม่ใช่อ้อยลูกสาวฉันนี่

เขาบอกอ้อยนี้เนี่ยเป็นน้องสาวของลูกเขยอีกต่างหาก
ตำรวจก็เลยรู้ว่าอ้าว ผิดอ้อย ผิดตัว ครับ
พอความจริงปรากฏ คุณยายบอกตำรวจมีท่าทีอ่อนลง
แล้วก็เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนจากเรื่องอ้อยเป็นเรื่องสล็อตทันที อืม
บอกตู้สล็อตเนี่ยค่าปรับสามหมื่นบาทนะยาย
ซึ่งยายบัวสาบอกว่าเจ้าของตู้เนี่ยมาเคลียร์ให้
แกเลยได้รับการปล่อยตัวออกมาคุณยายแกบอกงั้นนะ
หลังจากนั้นแกเลยไปแจ้งความที่สพวารินชำราบเลย
แต่ว่าถูกปฏิเสธเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองอุบล
แกก็อ้าวได้ไปแจ้งความสพเมืองอุบลก็ได้
ถูกปฏิเสธอีกบอกไม่มีหลักฐาน

ยายบอกยายโดนตบจนหน้าตาปูดบวมเขียวช้ำใช่ไหม ยายไปหาหมอตรวจร่างกายหรือยัง ยายบัวสาบอกไปแล้วแต่ยายไม่ได้ใบรับรองแพทย์อะจนนี่เก้าเดือนจนตายายหายช้ำแล้วอะ ครับ

อยู่โรงพัก อยู่ห้องสืบสวนล่ะ แม่น ห้องสืบ ห้องสืบสวน อืม ยายยายมั่นใจว่าพอเพิ่นเป็นตำรวจ มันไม่ตำรวจเขาสิจับมาหันเฮ็ดหยัง หึ ผู้เดียวบักเดียวนี่ล่ะ มีบักเดียวเดียวบักนี่ล่ะ บักเดียว ไป อืมนี่ตียายเจ้าคน เขาตีคุณยายเจ้าคน อ๋อ ซึ่ง ว่าแต่ไปตรวจร่างกายป่ะ มีใบรับรองแพทย์นำบ่ตอนนั้น หมอก็บ่ให้ใบรับรองแพทย์คือกัน อ๋อ มาสิเอาใบรับรองแพทย์นี่ล่ะไป

ความเป็นธรรมให้ยายได้ไหมอะหลังเกิดเรื่องอะตำรวจในนี้ไม่เห็นเคยจะมาขอโทษ
เยียวยาอะไรยายเลยคือจริงที่ยายต้องมาเปิดเผยเรื่องนี้
เป็นเพราะว่ามีตำรวจสังกัดเดียวกันกับคนก่อเหตุ
เอาเรื่องของยายไปส่งให้เพจดังบอกยายจะช่วยยาย
จนตอนนี้ยายก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลย
ส่วนตำรวจคู่กรณีที่คุณยายบัวสาพูดถึงเนี่ย
เมืองต้นเห็นว่าเป็นตำรวจชุดเฉพาะกิจปราบรามยาเสพติด
ของตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

อยู่ระหว่างการติดตามสอบสวนข้อได้จริงกันอยู่ค่ะ อืม